ให้คุณผู้ชมได้รู้เรื่องราวอภินิหารของเจ้าแม่หมอนทองบ้างเหมือนกันเออ
เจ้าแม่หมอนทองที่นี่ไม่ธรรมดาขออะไรก็ได้อย่างนั้นจ้า
อ้าวเจ้าแม่หมอนทองเหรอ ไม่ใช่ทุเรียนใช่ไหม ไม่ใช่ค่ะ
เป็นเจ้าแม่ที่หลายคนเคารพสัทธานี่นั่งเด่นเป็นสง่าอยู่ในสาราแห่งนี้
เจ้าแม่หมอนทองเนี่ยนะคะ ตั้งอยู่ที่พื้นที่บึงบรเพชร
ใกล้กับบ้านพักของเจ้าหน้าที่ประมงอยู่ที่ท้ายบึงบรเพชรจังหวัดนครสวรรค์
สายมูเตลูแล้วก็รู้ข่าวต้องรีบมากราบไหว้ขอพรจากเจ้าแม่หมอนทอง
ใครโชคดีก็มาแก้บนกันล่ะค่ะอย่างเจ้าของคนนี้นะคะ
เขาบอกว่าเขาเป็นแม่ค้าขายของตามตลาดนัดเคยมาบนบานสารกล่าวกับเจ้าแม่หมอนทองเอาไว้
ว่าช่วงที่ขายของเย็นวันเสาร์อาทิตย์อย่าให้ฝนตกเลย
ปรากฏว่าหลังจากที่ขอเอาไว้กับเจ้าแม่หมอนทองฝนไม่ตกลงมา
ฟ้าเปิดท้องฟ้าแจ่มใสค่ะคุณแต่พอห่างออกไปไม่กี่เมตรไม่กี่ระยะทางนะคะ
คือห่างจากที่ขายของไปอีกหมู่บ้านนึงอะฝนตกค่ะก็เลยเชื่อว่า
วันนี้ก็เลยมาแก้บนค่ะเอาขนมโบราณที่ห่อด้วยใบตองจำนวนเก้าห่อมาถวายพร้อมกับน้ำแดง
ซึ่งบริเวณสารเจ้าแม่หมอนทองเนี่ยนะจะมีสารไม้หลังเก่าอยู่ด้วยค่ะ
บริเวณโดยรอบนี้นะคะจะมีรูปปั้นจอราเข้
ตุ๊กตาจอราเข้ตั้งอยู่ในพื้นที่นั้นด้วย
เขาว่ากันว่านะเป็นผู้พิทักษ์
เป็นผู้พิทักษ์บึงแห่งนี้

เออเยอะเลยนะคะ

ใช่แล้วค่ะคือชาวบ้านเขาก็เชื่อกันว่า

เป็นผู้พิทักษ์บึงและพิทักษ์จราเข้ทั้งหมด
เพราะฉะนั้นก็คือเป็นที่เลื่อมสายศรัทธา
เป็นที่พึ่งที่ยึดเหนียวของทุกคนเลยจริงนะคะ

พิทักษ์ไว้ไม่ให้จราเข้ทั้งหลายเนี่ย
โผล่ขึ้นมาเหนือน้ำ

จราเข้เองก็เลยเป็นบริวารของเจ้าแม่อีกทีหนึ่งนะคะ

รอวันที่จะโผล่ขึ้นมาแสดงความยิ่งใหญ่

พอขอบนขอพร

ท่านนี้ก็ได้จุดทูปเสี่ยงทาย

แล้วออกมาแบบนี้ล่ะคุณผู้ชม

ก็ไปดูบริเวณริมน้ำข้างศาล

นี่แหละเขาว่าเป็นบริวารของเจ้าแม่

ตัวแม่ตัวพ่อมันทันที

แต่ว่าเขาก็ยังไม่ได้มีการทำร้ายใครนะคะ
แต่เรื่องของความเชื่อเนี่ยมาแรงมากทีเดียว

อยากจะไปดูบารมีอยากจะไปขอพรดูบ้าง

นึกถึงชาลวันเหมือนกันนะ
เหมือนตอนเด็กจักรวงอะไรอย่างนี้นะครับ

ขอพรตามความเชื่อกันไปนะคะ